ไอซ์โหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

จันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิษฎากาคงคาค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและปัจจนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

วันนี้นะคะวันจันทร์บ่ายอย่างนี้
เปิดไทยรัฐทีวีมาเจอหน้าเราทั้งสามคนนะคะ

อันนี้เส้นนี้บอกว่าถ้ากินมากอ้วนแน่

ถ้าไปยืมเงินใครมีเกณฑ์จะเป็นหนี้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

เช็คดวงกันค่ะ อยากรู้ว่า
อยากมากเป็นคนแบบชอบมากเลยเรื่องนี้
มันจะได้แบบรู้ตัวล่วงหน้าค่ะคุณผู้ชม

วันนี้เราจะมาดูอัปเดตกันเป็นแบบเดือนไป
ใครเกิดเดือนอะไรตั้งใจฟังให้ดี
จริงตอนนี้รีบไปหยิบกระดาษกามาจดเลยเนาะ

คนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะคะ
หน้าที่การงานการเงินและความรักเนี่ยถือว่าดี
คนที่เกิดในเดือนพฤษภาในในสัปดาห์นี้นะ

จะได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก

ถนัด ก็ดีนะ แต่ทีนี้พอเราทำแล้วมันก็จะมีความรู้สึกฮึกเหิมไง

หมายถึงว่าได้โชคได้ลาบจากการเดินทาง
และก็อาจจะได้โชคได้ลาบ
เรื่องความรักจากการเดินทางด้วย
เช่นสมมุติว่าคนคนโสดคนโสดอาจจะเดินทางแล้วไปเจอคนถูกใจ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนเราเนี่ยเวลาที่เจอคนถูกใจแล้วจะเป็น

เออมันก็ไม่ใช่ก็แค่เจอคนถูกใจอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนเพราะเขาอาจจะมีคนอื่นแล้ว

เดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะค่อนข้างจะนิ่ง สำหรับในสัปดาห์นี้คือค่อนข้างจะนิ่งคือไม่ว่าจะเกิดเรื่องงานเนี่ยมันก็ดูแบบเอ๊ะทำไมไม่ค่อยพัฒนาเลย
ดูมันไม่ค่อยเดินหน้าเดินหลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง อัปเดตตัวเอง

เช่นสมมุติว่าใครว่างอยู่ หรือเอาเวลาว่างไปเรียนอะไรเสริม ให้มันมี อ๋อ

ใช่หรือกระตือลือล้นขึ้นมานิดเมื่องั้นเขาจะไม่กระตือรือร้น
พอไม่กระตือรือร้นแล้วเราทำให้เขาแบบว่ารู้สึกเออเบื่อเบื่อเซ็งเหนื่อย

ความรักก็เหนื่อยคือเหมือนกับไม่ใส่ใจกันตัวใครตัวมัน
แต่นั่งเล่นโทรศัพท์เฟซบุ๊กอะไรคือไม่ใส่ใจอะ
อะไรอย่างนี้คือพอไม่ใส่ใจกันมันก็เลยกลายเป็นแบบ
ดูไม่รักกันแต่จริงแล้วยังรักกันอยู่

มีอะไรแค่เหนื่อยต้องทำให้มันกระชุ่มกระชวยเข้า

คือไม่ได้มีหมดเลยไม่ได้มีรายได้เสริม

ไม่ได้เสียหาย กรกฎาคมเนี่ย ค่อนข้างจะอึด กรกฎาคมค่ะ
อัดไปหมดเลยไม่ว่าในเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็ความรัก
คือเรื่องงานเนี่ยก็คือเหมือนกับโหทำไมบรรยากาศมันดู

มีอิสระในการที่จะสมมุติว่าจะอ้าปาก
บอกเขาว่าเออความคิดไม่ได้แล้ว

ฉะนั้นเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็อยากออกวันละร้อยรอบ
แต่ว่าในที่สุดก็ไม่ได้ออกหรอกก็ต้องอยู่ทนต่อไป
ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยหามาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ส่วนตัว

หรือถ้าคนที่สมมุติว่ากำลังจะต้องเป็นคนหัวหน้าครอบครัวก็ต้องใช้กับครอบครัวมากกว่า
ความรักก็อึดอัดโดยเฉพาะถ้ามีคู่ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ของอีกฝ่าย
ผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายนึกว่าได้ผัวแก่เมียแก่
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายจะทำให้อึดอัด

เพราะถ้าสมมุติว่ายิ่งอึดอัดจากผู้ใหญ่แล้วตัวเองยังไม่ให้กำลังใจกันเนี่ย

หนักแน่นกันมากนะคะเดือนกรกฎาคม

สิงหาคมเนี่ยเป็นเรื่องของความใจใหญ่
งานเนี่ยก็จะทำใหญ่ไว้ก่อนคิดใหญ่
แต่ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ขอคิดใหญ่ไว้ก่อน
พอคิดใหญ่แล้วเนี่ยถ้าทำได้มันก็โอเค

พอคิดใหญ่ปั๊บเงินเมื่อต้องจ่ายเยอะ

คือแบบว่ามันจะมีเรื่องให้เรารู้สึกว่าทำไมอะ
ทำไมมันมันน้อยใจมันรู้สึกว่ามันท้อมันแย่อะไร

กันยายนเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายนะ

คืออย่างนี้ดีก็คือหมายถึงว่าอย่างงานเนี่ย

งานด้านมืดเช่นงานกลางคืนเนี่ยกลับดีเข้าใจป่ะ

แบบว่าทำผับทำอะไรยังไงอย่างนี้

ว่านักเสี่ยงโชคกับดี

แต่ไอ้งานที่เราแบบว่าแจ้งงานอะไรอย่างนี้เราจะรู้สึกว่ามันธรรมดา

เออหรือไม่ก็ไปรับจ๊อปเนี่ยไอ้จ๊อปดันดีกว่าเงินกว่ารายได้ประจำอะไรอย่างนี้

เงินก็เหมือนกันไงส่วนใหญ่จะได้ไอ้จ๊อปที่มัน

อะไรอย่างนี้หรือได้ลาบลอยหรือจ๊อปอื่นที่ไม่ใช่จ๊อปงานประจำ

แต่อย่าทำให้งานประจำเสียนะเพราะว่าเกิดโอเคอาทิตย์นี้ดีอาทิตย์หน้าซวยทำไง

เรื่องความรักก็เป็นเรื่องของ ยังคงไม่เคลียร์เช่นเราไปชอบใครคนนึงเขาก็บอกว่าเขากำลังจะเลิกแล้วก็ยังไม่เลิก
หรือมันยังคากันอยู่เขาเรียกว่า

อ่าอะไรเงี้ยมันมันเหมือนกับยังคาราคาซังกันอยู่

ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำอะไรอย่าปิดบังกัน

เออเพราะปิดบังกันตอนนี้มันยังมันยังรอดได้แต่ถ้าอีกหน่อยมันไม่รอดจะทำยังไง

รวดเร็วมากเลยไม่รู้ว่าจดกันทันหรือเปล่า
ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าเดือนนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายนยังเหลืออีกตั้งเจ็ดเดือน
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะกลับมาต่อกันในช่วงหน้าค่ะ
ดีอยากอัปเดตต่อ